คุณผู้ชมคะหลายครั้งนะคะที่เราเล่าข่าวคดีอาทยากรรมที่คนร้ายก่อเหตุโดยการใช้ปืน
ทำให้มีความสูญเสียคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ว่าทำไมปืนมันหาง่ายกันจังไปหาซื้อปืนเถื่อนกันมาจากไหนเอามาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ล่าสุดเนี่ยค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่นะคะได้ไปตรวจค้นเป้าหมาย สามสิบเอ็ด จุด สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศแล้วก็ไปควบคุมตัวแก๊งที่เขาขายปืนเถื่อนออนไลน์ค่ะ
แก๊งนี้เขาทำเป็นขบวนการเลยนะคะขายปืนเถื่อนแล้วก็มีลักษณะที่ว่าใครไม่มีเงินอยากได้ปืนอยากซื้อปืนใช่ไหม
ปล่อยเงินกู้คือมีการปล่อยเงินกู้ให้เอาเงินมาซื้อปืนเถื่อนด้วยอะค่ะนี่ของกลางเยอะเลยนะคะ
นี่เป็นภาพขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองบังคับการปราบปรามพร้อมโล่และอาวุธครบมือค่ะ
กระจายกำลังปิดล้อมบ้านทาวน์เฮาส์สูงสองชั้นรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

เจ้าหน้าที่ล้อมแสดงตัวเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่ม
นายปริญญาเอี่ยมละมัยอายุสามสิบแปดปี
ปริญญาอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ต่อสู้อะไร
นี่นะคะ ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแต่โดยดี
นายปริญญาคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
สารอาญาข้อหาร่วมกันทำและมีอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำหน่ายอาวุธปืนให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อ
หรือมีและใช้อาวุธปืนและอ้างยี่ค่ะ
นายปริญญารับสารภาพว่าเขาเปิดเป็นกลุ่มไลน์นะคะ
ลักลอบขายปืนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะ
เขาแค่ขายอย่างเดียว จากการตรวจค้นในบ้านนะคะ
เจอปืนสองกระบอกเป็นปืนที่เขารีวิวขายในโลกออนไลน์ค่ะ
ทำหน้าที่จัดหาปืนเถื่อนจากแหล่งผลิตต่างนะคะ
ก็มีทั้งอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่หล่อขึ้นรูปเอง
คือเจ้าหน้าที่เขาเห็นก็เลยส่งสายลับแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มนี่แหละ
จนสุดท้ายก็มาล้อมจับได้นะคะ
กระทำความผิดนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่ามีหลักฐานชัดมาก
อนุมัติศาลออกหมายจับจนนำมาสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปราม
บอกว่าเมื่อปีที่แล้วอะค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตำรวจกองปราบได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่ง
ไลน์ราคาของปืนที่เขาขายเนี่ยหลักหมื่นบาทซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าปืนถูกกฎหมายหลายเท่า
เจ้าหน้าที่เลยสืบสวนขยายผลพฤติกรรมของกลุ่มนี้เขาทำกันเป็นขบวนการนะคะ
ทำหน้าที่จัดหาเสนอขายรีวิวอาวุธปืน สองผู้ผลิตค่ะ
กลุ่มที่สามคือผู้จัดส่งสินค้าผ่านทางบริษัทเอกชน กลุ่มที่สี่เป็นฝ่ายบัญชีนะคะ
เขาแบ่งเป็นสี่กลุ่มแบบนี้ขบวนการนี้
ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเก้ารายนะคะ
ครับ วันนี้นำหมายค้นของสารอาญาตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สามสิบเอ็ด จุด
สิบสี่จังหวัดทั่วประเทศจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ครบเลยค่ะ
ทั้งเก้ารายนะคะแล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมด้วยอีกห้าราย
รวมแล้วสิบสี่รายยึดปืนสิบเอ็ดรายการ
กระสุนหกร้อยนัดและทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เป็นร้อยรายการค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังตรวจสอบนะคะ
ผู้ต้องสงสัยที่ได้มาเพิ่มอีกห้ารายเนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้าง
และหนึ่งในห้ารายนี้ปล่อยเงินกู้ด้วยค่ะ
คือถ้าใครอยากซื้อปืนออนไลน์ปืนเถื่อนไม่มีเงินใช่ไหม
มาสิมากู้เงินสิปล่อยเงินกู้อีกต่างหาก อัดยายซื้อขนมยาย
จริงครบเลยเป็นขบวนการแบบนี้เลย
ก็จะมีการขยายผลตรวจสอบยอดเงินที่หมุนเวียนในบัญชีด้วยนะคะ
ซึ่งการซื้อขายผลิตอาวุธปืนเถื่อนในลักษณะแบบนี้

มีความผิดทางกฎหมายโทษจำคุกสูงสุดสิบปีค่ะ
ครับ